สัปดาห์นี้ก็คงจะลุ้นเชียร์กีฬากันสนุกเพิ่มเติมขึ้น

เตะพุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์

ทุกเกมของทีมชาติไทยรวมถึงทีมชาติอื่นด้วยในสายเรานะครับ

เพราะว่าเดี๋ยวในช่วงสายวันนี้จะมีการแถลงข่าวกันด้วยนะครับ
ก็มีการตัดสี่ผู้เล่นออกไปนะครับ

วงศกรชัยกุลเทวินสุพรปีนกาตาโพแล้วก็กฤษฎากาแมนครับ
อีกหนึ่งคนที่เหลือจะมีการตัดตัวก่อนลงเตะเกมแรกกับมองโกเลีย
หลังจากใช้เวลาซ้อมเมื่อวานหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ

อาการบาดเจ็บของนักเตะหลักทั้งวรวุฒินามเวศแล้วก็สุริยาสิงหมุ้ย
รวมไปถึงเจนรบสัมภาวดีกองหน้าที่มีคิวในการ

รวมไปถึงในเรื่องของสภาพสนาม

โดยเกมในการแข่งขันรายการนี้
แข่งขันนะครับก็เป็นสนามที่จุแฟนได้น้อยกว่าราชมังคลากีฬาสถาน
แต่ว่าเชื่อว่าฟุตบอลรายการนี้เหมาะมากนะครับที่จะใช้สนามแห่งนี้แข่งขันนะครับ
น้องก็ได้มีโอกาสฝึกซ้อมสนามจริงแล้ว
ขณะที่อินโดนีเซีย ในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
ก็ลงฝึกซ้อมเช่นเดียวกันโดยลุยส์มิล่าอาสปาร์ต กุนซือชาวสเปน
ก็บอกว่าทีมเนี่ยเริ่มนะครับที่จะปรับตัวได้แล้วนะครับ
แล้วก็หลังจากเก็บตัวสิบวันก็ตั้งเป้าจะเข้ารอบสุดท้ายที่จีนให้ได้
แล้วก็มองนัดต่อนัดนะครับไปฟังเสียงของโค้ชโย่งกันหน่อยครับ ได้เตรียมข้อมูลของของของของคู่แข่งไว้แล้วนะครับ ว่าเราจะต้องเล่นยังไงแล้วก็ที่สำคัญ ผมว่าเราเล่นในบ้าน
คือมันใครจะมายังไงก็แล้วแต่ยังไงมันก็ต้องสู้ทีมเราไม่ได้นะครับ พูด

เพราะว่าใช้กุญสือสเปนเนี่ยก็มีข่าวว่าไปเก็บตัวที่ฮอนแลนด์ด้วยนะครับ

จริงแล้วก็เป็นประเทศที่เหมือนกับเขาเคยเป็นอาณานิคมกันมาก่อน
ก็มีความสิทธิเชื้อกันในเรื่องของการเก็บตัว
วัฒนธรรมด้วยไปเก็บตัวต่างแดนที่ยุโรปเลยนะครับ
แล้วก็เดินทางมาเป็นทีมและทีมแรกล่วงหน้าเลย
ดังนั้นเขาบอกว่าเขามาครั้งนี้เขาไม่ได้หวังเพียงแค่ว่าจะมาเข้าที่สองนะ
เขาหวังจะมาแซงเจ้าภาพคือไทยเข้าไปที่หนึ่งของกลุ่มเลยนะครับ
เพราะว่ารายการนี้ก็คัดเอาแชมป์กลุ่มสิบทีม
แล้วก็อันดับสองที่มีผลงานดีสุดห้าทีม
ซึ่งก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มนี้เข้าที่สองดูแล้วค่อนข้างมีความหนักใจพอสมควร
เพราะว่ากลุ่มเราอาจจะต้องมีการตัดผลการแข่งขันกับทีมอันดับสุดท้ายออกไป
ว่ามีบางทีมของบางกลุ่มเนี่ยถอนตัวออกไปนะครับ
ส่วนมาเลเซียครับอีกหนึ่งชาติเดินทางถึงไทยเป็นทีมที่สองนะครับ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ของเมื่อวานนะครับ
องคิมซูวีครับหัวหน้าผู้ฝึกสองทีม
ก็บอกว่าชุดนี้ไม่ใช่ชุดจะแข่งขันซีเกมที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพในช่วงเดือนสิงหาคม
คือเก็บชุดหลักไว้เจอกับไทยในซีเกมเลยนะครับ
รายการนี้นักเตะก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ส่วนใหญ่ก็เพิ่งจะลงเล่นในหลีกภายในประเทศ
ก็หวังให้นักเตะมีความสัมพันธ์ในทีมให้เร็วที่สุด

ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ครับ
อีกหนึ่งชาตินะครับมองโกเลียของทางมิเชลไวส์

อดีตเคยคุมทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับ
เจอกับไทยมาแล้วปี สองพันสิบสอง ในเกมอาเซียนคัพ
ก็ยอมรับนะครับมองโกเลียเป็นรองทุกทีม

มาฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยพัฒนามาก
โดยเฉพาะเรื่องของสปีดบอลนะครับก็คือความเร็วในการต่อบอลนะครับ
เคลื่อนที่ดูดีขึ้นมาเยอะมากนะครับ
รายการนี้เน้นย้ำครับเตะสามวันนะครับ
เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายเท้าสดเวลา สิบแปดนาทีสามสิบนาที
จะเริ่มแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่ม สิบเก้ากรกฎานะครับ
ไทยเจอมองโกเลียจากนั้นยี่สิบเอ็ดพบกับมาเลเซีย
แล้วก็ยี่สิบสามวันอาทิตย์นะครับเจอกับอินโดนีเซีย
ก็เหมือนเป็นการแย่งแชมป์กลุ่มไกลจากสถานการณ์ที่ผมวิเคราะห์มานะครับ
จากสภาพทีมต้องยอมรับว่าอินโดนีเซียแข็งแกร่งครับ

บวกกับเจ้าภาพจีนไปรออยู่แล้วก็เป็นสิบเอ็ด
แล้วก็รองแชมป์กลุ่มที่มีคะแนนที่สุดอีกห้าทีมเป็นสิบหกทีมพอดี
รอบสุดท้ายที่จีนนะครับเดือนมกราคมปีหน้า

ที่โรงแรมอามีรอสถนนรามคำแหง
จะมีการแถลงข่าวความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง
มีไทยแล้วก็อีกสามชาติในกลุ่มเดียวกัน

แต่ละทีมมีความพร้อมอย่างไรกันบ้างก็ไปกันที่งานได้ครับ
อีกหนึ่งงานวันนี้จะมีงานแถลงข่าวเหมือนกันครับ
กับฟุตบอลนัดประติศาสตร์

กับการเดินทางมาเยือนไทยครั้งแรก
ต้นสังกัดจากเจลีกญี่ปุ่นของชนะทิพย์สงกระสินครับ
เจจะพาทีมใหม่เดินทางกลับมาพบกับทีมเก่า

แมชเดียวกันแฟนบอลไทยก็พลาดไม่ได้นะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับ
อันนี้เราก็อยากจะรู้ว่าเขามีวิธีการที่จะลงเล่นสองทีมพร้อมกันยังไง
สโมสรอยู่แล้ว รุ่นนั้นก็มีแอตเลติโกมาดริดนะครับตอนนั้นที่บุ้ยไปก็มีการแถลงข่าวแบบนี้แหละครับ
ก็ถือว่าให้กำลังใจนักเตะไทยแต่ว่าเจเนี่ยเขาไปซ้อมมาแล้วไง
ก็จะมีความคุ้นเคยมากยิ่งขึ้นเราเล่นกับเมืองทองก็เป็นตั้งแต่ทีมชาติเหมือนกัน
มีความคุ้นเคย สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ

เยอะมากก็พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์สัปดาห์นี้ฟุตบอลทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ
ส่วนผลงานทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินสิบห้าปีครับ
ในศึกชิงแชมป์อาเซียนหลังจากนัดที่ห้าก็เอาชนะพม่าไป หนึ่งศูนย์
จากประตูชัยของสุพนัทเหมือนตานาทีที่เจ็ดสิบก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ
ก็คือมาเลเซียเนี่ยลุ้นที่สองกัมพูชาแต่ว่ากัมพูชาต้องชนะมาเลเซียเยอะ
ซึ่งก็โอกาสอาจจะยากนะครับที่หนึ่งของกลุ่มนี้
ก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะเวียดนามเนี่ยจะเจอตีมอร์ซึ่งบางที
คิดว่าน่าจะเป็นสถานการณ์ไม่ผิดแปลกจากนี้